คุณผู้ชมฮะต้องเตือนกันอีกแล้ว
เมื่อวานแชร์กันอยู่เยอะมากเลยคุณ
บอกว่าเป๋าตังค์มีเงินให้กู้

คุณผู้ชมโอ้โหหลายคนนะสนใจแอปเป๋าตังของรัฐบาลเหรอ
ให้กู้เงินเหรอหนึ่งหมื่นบาทเหรอดอกเท่าไหร่ยังไงกู้เมื่อไหร่
คุณผู้ชมต้องตรวจสอบเรื่องนี้กันหน่อย

งั้นเดี๋ยวคนจะแห่ไปเชื่อกันหมดนะครับ

ผ่อนเดือนละสองร้อยสิบเจ็ดบาทต่อเดือน

คุณผู้ชมได้ยินแบบนี้ชาวบ้านชาวช่องอะ

ผ่อนละสองร้อยสิบเจ็ดบาทต่อเดือนเองนะฮะ

ทีนี้ได้มีการตรวจสอบข้อมูล

ออดนี่ต้องกดออดดัง

โลโก้ของธนาคารไปใช้ประชาสัมพันธ์

แล้วก็แนบลิงก์สำหรับเพิ่มเพื่อนในไลน์

ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูล

ต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์

ถ้าหลงเชื่อนะ ไม่ควรไปให้ข้อมูลใดๆ

หน้าบัตรหลังบัตรหรือว่าแบบรหัสบัตร
หรือข้อความในไลน์มีลิงก์แอบอ้าง
ไปธนาคารบอกว่าแอปเป๋าตังค์ให้กู้เงิน

แฟนเพจกรุงไทยแคร์แล้วก็กรุงไทยคอนแทคเซ็นเตอร์

อย่าหลงเป็นเหยื่อคนเหล่านี้นะครับ ค่ะ
อันนี้เราเอาแต่ละข่าวมาเตือนภัยกัน